เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
หนุ่มคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มามาด้วยความเร็วสูงนะคะ

เจอรถเก๋งตัดหน้าจะเข้าไปยูเทิร์นเนี่ยช่วงนี้
ชนเขาเต็มแรงกลางลำเลยนะคะ

คนขี่รถจักรยานยนต์ลุกขึ้นเดินได้เลย

กล้องวงจรปิดบริเวณถนนศรีตรังตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองกระบี่ค่ะ
จับวินาทีรถเก๋งขับออกมาจากโรงเรียนเมืองกระบี่ค่ะ
เพื่อที่จะยูเทิร์นจังหวะนั้นค่ะ
จังหวะที่ออกมารถจักรยานยนต์มาพอดีแล้วมาด้วยความเร็ว
ชนเข้ากลางลำอย่างจังค่ะ
ทั้งคนขี่ทั้งรถจักรยานยนต์เนี่ยจังหวะนี้
รถจักรยานยนต์และคนปลิวไปเลยนะคะ

เหตุการณ์นี้กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาค่ะ

ผู้ที่ประสบเหตุเป็นชายวัยรุ่นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์นะคะ

บาดแผลถลอกเล็กน้อยค่ะ

ส่วนความเสียหายคู่กรณีจะไปตกลงกันเองนะคะ
เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์เตือนสติคนใช้รถใช้ถนนค่ะ
ต้องระมัดระวังกันทั้งสองฝ่าย
ถ้าเหตุการณ์นี้ดูจากการระมัดระวังทำยังไง
คนขี่รถจักรยานยนต์ขี่ให้ช้าลง
เพราะไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ
ถ้ามาด้วยความเร็วถ้ามีรถตัดหน้าเนี่ยเบรกไม่ทันแน่นอน
ส่วนคนที่ขับรถเก๋งค่ะ

ลักษณะแบบนี้ถือว่าอันตรายนะคือข้ามเลนแล้วไปยูเทิร์นเลย
ใช่คือจริงดูจากจุดตรงนี้มันไม่ใช่จุดที่เขาจะพุ่งไปแล้วไปกลับรถได้เลยนะ
ใช่ อันตรายมากเลยนะคะ